สุดท้ายนี้ขอเอาใจคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งร้านที่คุณน็อตพูดถึงนี้เขาตั้งอยู่ปากซอยปรีดีพนมยงค์สามสิบห้าพอดิบพอดี
ทราบพิกัดร้านกันแล้วก็ขอตามคุณน็อตไปที่ร้านแป้นปลื้มกันเลยดีกว่าจ้า
ปิดท้ายการเดินทางค้นหาร้านเส้นนานาชาติย่านพระขนงกันนะครับด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ
ร้านนี้สูตรเด็ดเขาอยู่ตรงที่เขาเอาเนื้อสามชั้นมาตุ๋นผสมกับเครื่องยาจีนเป็นเวลานานถึงห้าชั่วโมงครับ
การันตีด้วยลูกค้าแน่นร้านเกือบตลอดทั้งวันเลยครับเรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่เต้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เขาบอกว่าถ้าเกิดมาย่านพระขนงเนี่ยต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านนี้เลยแป้นปลื้ม
ใช่นะฮะเขาบอกว่าจุดเด่นอยู่ที่การเอาเนื้อสามชั้นมาตุ๋น เครื่องยาจีนอันไหนครับเนี่ย ใช่
อันนี้ครับคือเนื้อตุ๋นสามชั้นครับผม ครับผมที่หั่นเสร็จแล้ว อันนี้เลย
เดี๋ยววิธีการในการทำตัวนี้ทำยังไง เช้ามาเลยใช่ไหมครับ
เราต้มน้ำซุปแล้วก็เอาหมูเอาเนื้อสามชั้นชิ้นใหญ่ๆนะครับ
ต้มเข้าไปในน้ำซุปต้มไปประมาณสักสี่ห้าชั่วโมง สี่ห้าชั่วโมง
พอตุ๋นเสร็จแล้วสี่ห้าชั่วโมงเนี่ยเราก็หั่นแล้วใช้งานได้เลยใช่ไหม

ต้องไปหั่นครับผมแล้วก็ไปเลาะพวกพังผืดพวกไขมันที่มันหนาๆเนี่ยออกครับผม

มันทานไม่ได้มันเหนียวมากครับผม อ๋อมันเคี้ยวไม่ลง
เคี้ยวไม่ลงเลยมันจะเหมือนหนังหนังสติ๊กอะครับมันจะเหนียวอย่างนั้นเลย
เพราะฉะนั้นต้องเอาส่วนตรงนี้ออกไป เอาออกไป
เหลือเนื้อติดไขมันนิดหน่อย

แล้วก็ตุ๋นต่อตุ๋นต่ออีกนิดนึงครับผม.
ต่ออีกนิดนึงนะฮะให้มันนุ่มเลย
เนื้อสามชั้นที่ทางร้านแป้นปลื้มเลือกใช้นี้นะคะ

ซึ่งถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมาก
โดยเนื้อส่วนหน้าท้องเนี่ยมีการเคลื่อนไหวน้อย

และแยกตัวออกจากไขมันอย่างชัดเจนค่ะ
หากเปรียบเทียบเนื้อส่วนท้องกับเนื้อส่วนสะโพกแล้ว
เนื้อส่วนสะโพกเนี่ยจะมีความเหนียวมากกว่า
เนื่องจากมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ
เพราะเหตุนี้นี่เองจึงทำให้เนื้อส่วนหน้าท้องเหมาะกับการนำไปตุ๋น
หรือนำไปผ่านความร้อนต่ำเป็นเวลานาน
ซึ่งจะทำให้ได้เนื้อที่มีความนุ่มละมุนลิ้น
แบบที่ร้านแป้นปลื้มนั่นเองค่ะ
นอกนั้นก็จะมีเนื้อส่วนอื่นเนื้ออะไร

ลำก็จะอยู่ช่วงแถวๆสะโพกหลัง

เอ็นแก้วก็จะตุ๋นตุ๋นประมาณห้าหกชั่วโมง

มันเป็นคล้ายๆกระดูกอ่อนของวัวครับ

ครับตุ๋นตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยเครื่องยาจีนน่าจะไม่เอาออก

เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะชิมเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ของร้านแป้นปลื้มนะครับผมนะ

น้ำซุปนี่แบบดูเข้มข้นมากเลยนะ

อันนี้คือตัวในส่วนของเนื้อสามชั้นถูกไหม

อืม มันนุ่มไปเลยเนอะ

เข้าไปมันโดนเนื้อโดนไขมันเนี่ยไอ้ไขมันมันแตกตัวในปากเราเนี่ย
มันก็ทำให้เนื้อมันนุ่มขึ้นนะฮะโดยรวมรวมแล้วก็ถือว่า
เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ครบเครื่องและครบรสจริงนะครับ
พูดถึงประวัติความเป็นมาของร้านก่อนดีกว่าแป้นปลื้ม
ครับผม เปิดมากี่ปีแล้ว เปิดมาประมาณห้าปีครับผม
ไม่นานนี้เองแป้นปลื้มเป็นชื่อใครทำไมถึงตั้ง ชื่อ ชื่อเป็นชื่อคุณอาครับผม
คุณอาอ่า คุณอาคุณอาชื่อแป้น อ่าแล้วนามสกุลเนี่ยปลื้มวิทยาพรก็เลยเอานามสกุลมา
มารวมกัน แป้นปื้มใครเป็นคนเปิดร้านเนี่ย มารวม อาเปิดก่อนครับ
คุณอาก็คือที่เราเห็นนี่ใช่คุณอาไหม คุณแม่เลย อันนี้คุณแม่ครับผม
ตอนนี้คุณอาไปไหนอะ คุณอาไม่ทำแล้วครับคุณอาบอกว่าให้หลานทำแทน
ให้หลานเลยให้หลานครับอ้าวอย่างพี่เต้เนี่ยมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อได้ยังไง
อาบอกเออไม่ต้องไปทำนะงานประจำมาทำมาทำร้านอาดีกว่า
คือเขาก็เป็นห่วงใช่ไหมต้องเดินทางแล้วมันมีอุบัติเหตุ

ตอนแรกก็มีพื้นฐานนิดหน่อยอะครับก็เคยทำกินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
แต่คุณอามาบอกไม่ต้องทำอะไรมากเดี๋ยวก็มาหัดนวด
แล้วก็บอกสูตรของทางร้านให้เราจำให้เราหัดทำ
ฝึกอยู่นานไหมกว่าจะทำได้จริงจริงเนี่ย

ก็สำเร็จคุณอาบอกว่าอ่าพร้อมแล้วเปิดร้านได้

แรกแรกที่ทำเป็นไงคนเยอะไหมลูกค้าเยอะไหม
ก็จะเป็นลูกค้าเก่าของคุณอามาด้วยครับผม อืม
ลูกค้าเก่าแล้วเขาบอกมาว่าเอ๊ะคุณอาไปไหนแล้วคุณหลามาทำแทนรสชาติเหมือนเดิมไหม

แล้วรสชาติเหมือนเดิมไหมเคยถามเขาว่าเหมือนเดิมกับคุณอาทำ

รู้สึกไงบ้างกับเมื่อก่อนทำงานประจำจนวันนี้เป็นธุรกิจของตัวเองมันแตกต่าง
ความความอิสระครับอิสระมากกว่าเราเราคิดอะไรเราทำได้เลย

แล้วมีเมนูอะไรที่คุณอยากแนะนำเพิ่มเติมอีก อ่า
ทางร้านก็จะมียำครับเป็นยำรวมของเนื้อ

อันนี้คือสิ่งที่แตกต่อยอดมาแล้วจากตอนแรกขายแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างเดียว ใช่
แล้วนี่ก็คือยำเนื้อรวมนะฮะใช่ครับ

ก็จะเป็นเหมือนที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวเลยครับผมจะทำน้ำยำเพิ่ม
ยำเพิ่มเข้ามาแล้วก็ใส่ลงไปในนี้เลยใช่ครับ
ชิมหน่อย อืม

ไม่แปลกใจเลยคือเรามีของดีอยู่แล้ว
ก็คือพวกเนื้อตุ๋นเนื้อสดอะไรต่าง

ใช่ครับผม อื้อหือ อ้าว

อ่าตั้งอยู่ซอยปรีดี สามสิบห้า ครับผม
ซอยเลย อะก็ใครสะดวกมาแถวนี้นะฮะปรีดีสามสิบห้านะฮะก็มาได้เลยนะฮะ ปากซอยเลย
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เต้มากครับ

ไปแล้วกับสามเมนูเส้นจากสามร้านเด็ดในย่านพระขนง
บอกเลยว่าเมนูเส้นในย่านพระขนงนี้ก็มีดีไม่แพ้ใคร
ซึ่งตลอดการเดินทางตามย่านต่างในกรุงเทพมหานครนี้
ทำให้เราได้รู้ว่ายังมีเรื่องราวของเมนูเส้นอีกมากมาย

ถ้าคุณผู้ชมมีเมนูเส้นหรือเรื่องราวดีอยากจะแชร์ให้พวกเราชาวเล่าเส้นเป็นเรื่องได้ชมกันบ้าง
เรื่องราวของความรู้ที่มาคู่กับความอร่อยแบบนี้ยังคงมีให้คุณผู้ชมได้ค้นหาอีกเช่นเคย
สัปดาห์หน้าเราจะมีเมนูเส้นอะไรมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมบ้าง
อย่าลืมติดตามกันนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป